โดยประธานฝ่ายเทคนิคฟุตซอลไทยค่ะก็บอกว่าถือเป็นเกมที่สำคัญ

ความเคลื่อนไหวทีมโตเล็กฟุตซอลทีมชาติไทย
ก่อนที่จะลงสนามพบกับคิวบาร์
ทีมอันดับ สี่สิบสอง ของโลกในศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพัน
นัดที่สองที่ประเทศโคลัมเบียค่ะ
หลังจากในเกมแรกนะคะไทยแพ้รัสเซียไป สี่ ประตูต่อ หก
ส่วนคิวบาก็แพ้อียิปต์ไปหนึ่งประตูต่อเจ็ด
การฝึกซ้อมนะคะมิเกลโรดิเกรสหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปน
ก็เน้นซ้อมทบทวนเทคติกเกมรุก
เพราะต้องการเก็บสามคะแนนจากคิวบาร์ให้ได้
ขณะที่บิ๊กป๋อมนายอดิศักดิ์เบญจสิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็เปิดเผยว่า
เกมนี้สำคัญมากสำหรับไทย
ซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายแรกก็คือต้องเก็บสามคะแนนให้ได้
ส่วนจะทำประตูให้ได้มากเพื่อมีลูกได้เสียที่ดี

น่าจะเป็นเกมสำคัญมากๆ
นะครับแล้วก็ถ้าเรายังต้องการเส้นทางของเราในรอบที่สองเนี่ย
พรุ่งนี้ต้องเก็บสามแต้มให้ได้

ก็คงจะต้องทำยังไงให้ได้ผลชัยชนะก่อน

เรื่องประตูที่เราต้องการให้ได้มากที่สุด

ส่วนเลิศชายอิสราสุวิภากร
ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อด้านหลัง
จากเกมนัดแรกก็เปิดเผยว่าได้นอนพักอย่างเต็มที่

ส่วนจะลงสนามได้หรือไม่ก็ต้องรอดูอาการอีกครั้งค่ะ

แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่พร้อมจริง
ก็อาจจะไม่ไม่ไม่ไม่ลงไปเล่นในวันพรุ่งนี้ครับ

ก็อาจจะลงไปแบบช่วยบางเวลา
บางสถานการณ์ในช่วงบางเวลาในในเกมในวันพรุ่งนี้ครับผม
โดยในสายบีนอกจากทีมชาติไทยนะคะที่มีมิเกลโรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปน
ก็จะพบกับคิวบาร์ในเวลาแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ
ส่วนอีกคู่นะคะรัสเซียจะพบกับอียิปต์ในเวลาหกนาฬิกาค่ะ